ถ้าพูดถึงแบบนี้นี่เป็นร่ม

แล้วที่สำคัญมันเป็นนวัตกรรมใหม่
ใครที่ขับขี่ยวดยาน

เอาไปดูกันหน่อยนะครับว่ารูปร่างหน้าตาเป็นไง

ยุคไหนเนี่ย คุณป้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไง

ในพื้นที่ภาคเหนืออย่างที่จังหวัดพยาว
ก็ชาวบ้านเขาก็หันมาใช้หลังคากันฝน
ที่เขาบอกว่าผลิตมาจากประเทศจีนนะครับ

จากช่วงนี้ฝนตกหนักต่อเนื่องไง

หนึ่งในผู้ขายอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็บอกว่า
หลังคากันฝนนะครับเขาสามารถใช้กันฝนได้ดี

แล้วก็สามารถขับขี่จักรยานยนต์ไปได้

มันดีกว่า มันดีกว่าเนาะ อันนี้คือการที่ติดตั้งแล้วเหรอเจ้า
ติดตั้งแล้วดีกว่าใช้ร่ม
ล่มมันยังมีโอกาสที่จะล่มเนาะ มันเป็นอัน อันตรายนะ

เอาล่ะและนอกจากนี้ที่มันฮิตฮอตเนี่ย

จะอยู่ที่ชุดละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท และ ห้าร้อยห้าสิบ บาท

น้อย มีลวดลายด้วยอะ

แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ในหมู่บ้านขับ

บางคนสำหรับแม่เขาเรียกแม่บ้านอย่างนี้
ที่จะไปซื้อจ่ายตลาดให้กับลูก

ตกไปอีกแต่ว่าที่สำคัญนะ
อย่าลืมหมวกกันน็อก ต่อให้มีร่มมีหลังคากันสาดแบบนี้แล้วหมวกกัน อันนี้ดีมาก
ก็ต้องใส่ด้วยเพื่อความปลอดภัยของพวกเรานั่นแหละนะคะ